อยากรู้ไหมเวลาเราเป็นแฟนกับใครแล้ว

ต้องทำอย่างพี่ไผ่เขานะคะตั้งแต่น้องดิวและพี่ไผ่นั้นเคลียร์ปัญหาหัวใจกันได้
กลับมารักไหมค่ะตอนนี้เกมโปเกมอนมาแรง
หนุ่มไผ่วันพ้อยก็เลยขับรถพาสาวดิวไปล่าโปเกมอนที่หน้าสยามพารากอน

ไผ่ดูว่างนะฮะจากที่ไม่มีการเมือง
น้องนิวร้องโวยวายจับโปเกมอนไม่ง่วงเลย

อย่าบอกนะว่าคนที่นั่งอยู่ข้างนอกแถวนั้นไปจับโปเกมอนกันมา

คือหนูมองไปข้างหลังทางนู้นอะ พารากอนมี พารากอนกับกับเอ่อ โปเกมอนตอนตีสอง
เส้นทางนั้นเนี่ยให้เดินเถอะอะไรอย่างนี้หรอ
เธอคิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยฉันต้องพาลูกน้องอะ

พูดเลย พาลูกน้องไปทำอะไรเดี๋ยวเล่าเล่าสิ ขึ้นรถ แล้วไปตามจับโปเกมอน

ไปเรื่อยแล้วก็ทุกทีเราถ้าสมมุติเราคนกรุงเทพ
เราจะรู้ว่าทางนี้จะต้องรัดตรงนี้รัดตรงนี้
ห้ามฉันลัดว่ะ ให้ ไปทางปกติ ต้องไปทาง หลักเพราะโปเกมอนจะเยอะเหรอ เวลาอะไรเวลา
พี่ก็เนี่ยสองสามทุ่มรถติดติดพี่คือมันติด
คือคนมันก็จะมาเก็บลูกบอลเก็บกระเป๋ากระเป๋าล้นกระเป๋าเต็ม
ฉันบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้ว

ก็ดีเราต้องทันโลกโลกก้าวไกลลูกต้องทันโลก
พี่ที่ไปอะเพราะว่ารู้ว่าทุกคนก็ขอร้องว่าพี่มดพี่มดห้ามเล่นเองนะ
เพราะว่าถ้าพี่มดเล่นเองหนูเชื่อว่าพี่มดจะต้องตาย
ฉันอยากจะเมาส์เหรอพี่แจ๋วพี่แจ๋วของฉันก็เล่น

นักแสดงยังมาไม่ถึงเซตก็เลยเก็บโปเกมอนก่อน

จุดที่โปเกมอนเยอะสุดต้องมีดอกสกุระ

กุระมาโรยไว้ล่อล่อ พี่มดพี่หนุ่มเล่นแล้วไม่ได้ทำดาครับ

เสียไปแล้ว พี่หนุ่มอะเล่นอะไรแล้วชอบใช้ตังค์ใช่ไหม
ไม่จบตอนนี้มันมีทัวร์แบบว่ามาเริ่มเริ่มรู้สึกจากอะไรนะ
มันจะวิ่งตามทะเลไปเรื่อยเก็บโปเกมอนตามประเทศต่าง
หัวหนึ่งตกประมาณ สามพัน ยู เอส นะ
ที่จะนั่งเรือไปเนี่ยแล้วมาเก็บโปเกมอนตามคาบสมุทรน่ะ

เออ มีบริการแบบรับส่ง

ห้าถึงสองพัน แท็กซี่ถ้าจับโปเกมอนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็บปวด

มันประโยชน์คืออะไรว่าจับโปเกมอนนอก
จริงพอเวลาเล่นเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาจะให้เดิน

ให้เดินเพราะว่าจริงขับรถพอเวลาที่รถมันขับไปเร็วขึ้นเนี่ย

เดินกลางวันโอเคแต่เดินกลางคืนดึกมากต้องระวังกันนิดนึงนะบางทีอะ

เอ๊ะ ตัวนี้ เขาจะ โปเกมอนแล้วมันก็จะมีขึ้น
มากหล่อน เอ๊ะตัวนี้จับยังไง ไหนหล่อนบอก